จากนางเอกมาต่อกันที่ผู้จัดละครและนางเอกคนสวยพี่จุ๋ยวรัฐยาตอนนี้ผ่านตัวเองมาเป็นผู้จัดแล้วนะคะ
และละครเรื่องใหม่ของเธอได้พระเอกก็คือสามีของเธอนั่นเองนะคะคุณพุทธพุทธิชัยค่ะ
งานนี้ประกบคู่กับใหม่ดาวิกา ซึ่งถือว่าเป็นการประเดิมทั้งช่องใหม่ผู้จัดใหม่ของสาวใหม่ด้วยนะคะ
ละครเรื่องนี้ค่ะยังมีคิวออนแอร์ทั้งไทยและเมืองจีนซึ่งสาวใหม่เองก็แอบหวังว่าชาวจีนเนี่ยจะชื่นชอบและสนับสนุนเธอ
หากละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จก็อาจจะเป็นการปูทางสู่งานอินเตอร์แดนมังกรในอนาคตค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาจากจีนนะคะเป็น เป็นเรื่องที่ซะเป็นรีเมคมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่มาไทยก็เห็นเห็นว่าแบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะใช่
แล้วแนวของแนวของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วแบบจิ้นจิ้นน่ารักคือมันเป็นเหตุผลหลักหลักหนึ่งในปัจจัยที่ใหม่รับเรื่องนี้เลยค่ะ
คือเรื่องนี้แบบหนึ่งคือได้ได้ฉายที่ที่ไทยที่ได้ on ที่ไทยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็หลักๆเลยก็คือได้ on ที่จีนด้วย
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่แบบ มีคนดูเยอะ แล้วใหม่ก็รู้สึกว่าแฟนคลับจีนเราน่าจะได้แบบได้ดูผลงานเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่แล้วหนุ่มพุธเนี่ยเขามีแฟนคลับที่จีนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผ่านฉลุยสบายแน่นอนนะ จ๊ะ แน่นอน จ้ะ